ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องของหญิงไทย
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอไปอยู่ในสหรัฐตั้งแต่ตอนอายุสิบเก้าแล้ว
แต่ว่าเข้าไปแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายสหรัฐนะครับ
อยู่นานกว่า สิบห้า ปี ตัดสินใจมีครอบครัวมีลูกแล้ว
คราวนี้บอกอยากจะขอเป็นพลเมืองอเมริกันอย่างถูกต้อง
กลับมาประเทศไทยครับมารวบรวมเอกสาร
คราวนี้เกิดเรื่องครับเพราะจะกลับไปสหรัฐอีกครั้ง
ทางการสหรัฐปฏิเสธการขอวีซ่าของเธอ
ให้เหตุผลว่าเธอนั้นเคยเข้ามาในประเทศสหรัฐ

น่าเศร้าของครอบครัวชาวอเมริกันครอบครัวหนึ่ง

เป็นหญิงชาวไทยอายุ สามสิบห้า ปี

สามีชาวอเมริกันแล้วก็มีลูกด้วยกันสามคน
โดยเธอนั้นอยู่ในอเมริกานานกว่า สิบเจ็ด ปีครับ
เธอนั้นไม่สามารถจะเดินทางกลับไปยังอเมริกา

หลังจากทางการสหรัฐปฏิเสธที่จะอนุมัติวีซ่าให้กับเธอ
เนื่องจากว่าเธอนั้นลักลอบเข้ามายังสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมาย
ตั้งแต่เธอนั้นยังอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณเหน่งบอกว่าเธอก็อยู่ในอเมริกานะครับ
ตอนอายุ สิบเก้า แล้วตัดสินใจแต่งงานมีลูก สาม คนกับคุณเซธซึ่งเป็นสามี
จากนั้นครับอยู่ไปอยู่มาเธอคิดแล้วคิดอีก
แล้วก็สรุปสุดท้ายว่าตัดสินใจจะขออนุญาตเป็นพลเมืองอเมริกันอย่างถูกต้อง
ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
กลับมาไทยในรอบนี้คือมาจัดการปัญหาเรื่องวีซ่าและรวบรวมเอกสารที่จำเป็น
เพื่อจะนำไปยื่นเรื่องขอกรีนการ์ด แต่ทว่ากลับถูกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ
ปฏิเสธการขอวีซ่าของเธอไม่อนุญาตให้เธอนั้นกลับเข้าประเทศสหรัฐอีก
รวมทั้งยังถูกตั้งข้อหาว่าเป็นผู้ลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนะครับ
ทางครอบครัวเธอก็มีการจ้างทนายความเพื่อต่อสู้ในเรื่องดังกล่าว โดยมีการลงนามยืนยัน
จากทั้งพี่สาวของเธอเองและผู้หญิงอีกคนที่เดินทางเข้ามายังสหรัฐพร้อมกับเธอ
แต่ก็ถูกปฏิเสธจากกระทรวงต่างประเทศสหรัฐโดยไม่ได้ระบุเหตุผล
ทำให้สามีของเธอนั้นตัดสินใจร้องเรียนเรื่องนี้ต่อสื่อมวลชน
เพื่อขอความเห็นใจครับที่แม่ต้องพลัดพลากกับลูก
และไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งครับ